ไปดูเหตุระทึกชนแล้วหนีแถวคลองสิบสามปฐุมธานีครับคุณผู้ชมครับ
มันทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะฮะจนมีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยครับ

ชนรถกระบะก่อนหมุนเคว้งหมุนเคว้งหมุนเคว้งไป ชนนี่ฮะโอ้โห
คือคนขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อกี้ร่างลอยไปเลยนะฮะกระแทกพื้นบาดเจ็บสาหัสครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของวันที่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมา
บนถนนคลองสิบสามหน้าวัดพืชอุดมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับรถกระบะนิสสันสีเขียวนะฮะที่ขับออกมา
ไปหลังเกิดเหตุ คลิปนี้ถูกโพสต์ลงในกลุ่มเฮียขับรถครับ
ผู้โพสต์เนี่ยให้ข้อมูลบอกว่ารถเก๋งสีขาวที่ถูกชนนะนะมีผู้หญิงอยู่ในรถสองคนนะฮะ
แล้วก็เด็กสองคนห้าขวบกับสองเดือนเท่านั้นเองเด็กทั้งคู่ปลอดภัยครับ
ปลอดภัยเพราะอะไรนะฮะอยากจะให้คนที่มีลูกเล็กดูไว้เลยเพราะนั่งคาซีสครับ
นี่ครับประโยชน์ของคาซีสนะครับส่วนผู้หญิงทั้งสองคนนะครับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากเศษกระจกบาด
โดยมีพลเมืองดีมาช่วยเด็กและคนในรถออกมาได้เนื่องจากประตูมันเปิดไม่ได้ครับ
แล้วก็ระบบแอร์แบ็ครอบคันนะฮะมันไม่ทำงาน ส่วน

ไม่ต้องให้หามาหาซะดีๆพี่เขาบอกแบบนั้นนะครับไม่ต้องให้ตำรวจเสียเวลาไปติดตามตัวครับ

นึกจะออกก็ออกมาเลยเนอะ ครับ อืม